ผมว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยโอเคสำหรับท่าน
กระทรวงคมนาคมเขาออกมาตรการแล้ว
ว่าถ้าจะเรียกแท็กซี่ผ่านแอป
มันจะมีค่าบริการเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทครับ

คาดว่าจะมีผลตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป
คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ลงนามในกฎกระทรวงเรื่องรถยนต์รับจ้างบรรทุกคน
ไม่เกินเจ็ดคนผ่านแอปพลิเคชันหรือแท็กซี่ป้ายดำ

ต่อจากนี้ทำให้กรมการขนส่งทางบกนะครับเขาพร้อมเลยแหละ
ที่จะเปิดให้บริษัทผู้ให้บริการแอปพลิเคชันเนี่ย
ยื่นขออนุญาตคราวนี้จะวิ่งกันอย่างถูกต้องแล้วนะฮะ
ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป
โดยแท็กซี่ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชัน
จะอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ
ปกติแท็กซี่ทั่วไปป้ายเหลือง สามสิบห้า บาทใช่ไหม
ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างไอ้สี่สิบถึงร้อยห้าสิบบาทเนี่ยขนาดของรถครับ
เป็นขนาดเล็กหรือขนาดกลางหรือขนาดใหญ่
ส่วนอัตราค่าโดยสารตามระยะทางหรือค่าโดยสารระยะทาง
เกินกว่า สอง กิโลเมตรแรกคิดกิโลเมตรละ หกถึงสิบหก บาท
ขึ้นอยู่กับขนาดของรถอีกเหมือนกัน
ขณะที่อัตราค่าโดยสารขณะจอดนิ่ง
หรือรถติดคิดอัตราไม่เกินสองบาทต่อนาที
โดยกำหนดให้ผู้ให้บริการเรียกเก็บค่าเรียกรถ
ในอัตราไม่เกินยี่สิบบาทฮะ

ก็มีทั้งส่วนที่ดีและบางคนอาจจะบ่นว่า
ทำไมต้องมีเรทราคาสูงแบบนี้ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ